ทางกรมควบคุมมลพิษคาดการณ์ว่า

ในบางพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เนื่องจากความกดอากาศสูงที่เริ่มแผ่เข้ามา
ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

มันทำให้สภาพอากาศนิ่ง

ละอองไม่สามารถจะระบายได้ในช่วงเวลาดังกล่าว
แต่ในช่วง ยี่สิบห้า ต่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม

ก็จะช่วยบรรเทาสถานการณ์ลงได้
ใครอยู่ในพื้นที่ที่ดูฝุ่นเยอะ

เมื่อวานนี้ราคาทองคำอยู่ในภาวะสวิงเลยนะ

สมาคมค้าทองคำประกาศเปลี่ยนแปลงราคาถึงห้าครั้ง
ทำให้ราคาทองรูปภัณฑ์ขายออกบาทละ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท
และทองคำแท่งขายออกบาทละ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท
ร้านทองบนถนนเยาวราชก็เผยว่าราคาทองคำที่เคลื่อนไหว
แกว่งตัวรวดเร็วเนื่องจากว่าราคาทองคำโลก
ปรับขึ้นลงตามสถานการณ์วิตก วิตกสงครามอิสราเอลครับ
และรอผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ
หรือว่าเฟสในต้นสัปดาห์หน้า
รวมทั้งค่าเงินบาทก็อ่อนค่าลงด้วย
วันนี้ครับก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะสวิงได้อีก

โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

ในฐานะประธานอนุกรรมการ
จะมีการประชุมวันนี้ครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ตามกำหนดเดิม
แต่เป็นการประชุมของคณะทำงานก่อน
เมื่อได้ข้อสรุปประเด็นต่างก็จะเสนอต่อ

ก็คือ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ต่อไป

แล้วประชุมกับท่านนายกรัฐมนตรี

และพื้นที่การใช้จ่ายครับ